ยิงกันแบบระยะแบบหูเฉียดหัวไปนิดเดียว

ใช่อะสิแต่ประเด็นคือคุณผู้ชมดูแล้วจะงงว่า
แล้วคนที่ถ่ายคลิปไปยืนถ่ายอยู่อย่างนั้นได้ยังไง

มีดไปซะ

มึงมั่นใจว่ามึงถ่ายกูแล้วมึงรอด ทำไง

อย่างน้อยกูตายมึงก็โดนจับติดคุกอะวะ
เป็นไงเป็นกันอะกูยอมตายอะวันนี้ โอ้โห
เนี่ยยิงอย่างนี้เลย
แล้วคนถ่ายคลิปที่เขาพูดเป็นไงเป็นกัน
คือยอมตายอยู่ตรงนี้คือเดินเข้าไปใกล้ด้วยนะ
คือถ้าคนยิงเอากระบอกปืนลงต่ำหน่อยนี่คือโดนเลยนะ

คุณผู้ชมคะแล้วเรื่องราวล่ะมันเป็นยังไง
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นต้องไปยิงกันอยู่แบบนี้
คุณฉัดชัยกล้างามอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
เขาเป็นคนถ่ายคลิปนี้ก็เป็นคนที่พูดนั่นแหละ

ก็ร้องเรียนเล่าให้ผู้สื่อข่าวเราฟังว่า
ตัวเขาเองเนี่ยกับภรรยาคือนางสาวราตรีกุลาวงอายุสามสิบสามปี
คบหากันอยู่กินกันมาเนี่ยสองปีแล้ว
ก่อนหน้านี้ตัวผู้ก่อเหตุมันมีปมนะคุณผู้ชม
ผู้ก่อเหตุเคยคบกับภรรยาของเขาก็คือเป็นอดีตแฟนของภรรยา
แต่คือก็จะแสดงว่าต้องเลิกกันมาสองปีแล้วสิ
ถูกต้องเพราะว่าเขาอยู่กับภรรยาคนนี้มาสองปีแล้วเลิกลากันไปนานแล้ว
แล้วตัวเขาเนี่ยก็เข้ามาอยู่ในพื้นที่แถวแถวเนี้ยแล้วเจ้าตัวผู้ก่อเหตุเนี่ย

เขาบอกว่าตัวคนก่อเหตุเนี่ยชอบมาระรานด้วยวิธีต่างนานา
ทั้งจุดประทัดบังละทั้งปลาระเบิดปิงปองคมคูมาตลอด
อย่างที่เห็นอันนี้คือภาพล่าสุดที่เกิดขึ้น
ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างมาค่ะเข้ามาภายในบริเวณบ้านของเขา

ตอนนั้นเขาบอกว่าเขาหยิบมือถือมาถ่ายคลิปไม่ทัน
พอตั้งหลักได้รีบหยิบมาถ่าย
จนเนี่ยแหละค่ะนัดที่สองพยายามจะยิง
แต่เหมือนกระสุนนัดที่สองมันด้าน
แล้วช็อตที่มีใบไม้เนี่ยมันร่วงตกลงมาหน้าเขาอะ
อันนั้นคือเป็นนัดที่สามแล้ว

จะต้องเอาหลักฐานทั้งหมดที่มีไปแจ้งความค่ะ
ก็ไปแจ้งความแล้วที่สภ.ตกพรมลองฟังเสียงเขาดูค่ะ
จะโดนเด็กผมก็ถือโทรศัพท์เดินออกไป ก็เลยกัด

ในคลิปนะครับคือตายตายเป็นตาย

นัดสามเขาก็ยิงเฉียวหัวผม ชั่วโมงนั้น
ไม่กลัวแล้วใช่ไหม คือมันมันสุดความกลัวแล้วครับตายไปก็ผมไม่รู้ผมก็ไม่
ผมคิดอะไรคือมันสุด อันนี้คือเขาก่อเหตุ
คืออะไรเขาหึงหวงเหรอครับ อืมแล้วเขาไปมีครอบ ค่ะประมาณนั้นนะคะ
ครัวใหม่แล้วยังครับ ตั้งแต่แรกแล้วอืมแล้วเขามาละลานบ่อยไหม เขามีตั้งแต่แรกแล้ว ถ้าหนูกลับไปอยู่ที่บ้านเขาก็จะมาจุดประทุ
เออเขามีลูกด้วยลูกเขายังเล็ก

แล้วถ้าวันหนึ่งมันไม่ได้จบลงจริงที่แค่ใบไม้ร่วงลงมาล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นถามว่าแล้วยังไงต่อตัวผู้ก่อเหตุจับได้ยังเขาบอกมาละมาไหนรู้ไหมมามอบตัวค่ะ นั่นน่ะสิ

มาเจอกับตำรวจค่ะตอนนี้เจ้าที่บอกสอบสวนกันอยู่
เดี๋ยวต้องไปตรวจค้นหาอาวุธที่ใช้ในวันก่อเหตุ
ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีแน่ๆ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือแล้วเขาจะอยู่กันอย่างไรต่อไปครอบครัวนี้